วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้าสู่วันที่สี่สิบ
ของโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ตั้งแต่ตีสามสี่สิบห้านาที
สตาร์ทจากบริเวณบ้านคุณหมอเดียวในตำบลไม้งามจังหวัดตาก
ไปจบเซตแรกที่ปั๊มน้ำมันคาเทคนะฮะแม่บอนอำเภอบ้านตาก
ระยะทางในเซตแรกสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
เซตแรกก็มีดารานางแบบมาร่วมวิ่งด้วยนะครับ
นั่นก็คือคุณโยยศวดีดารานักแสดง
เคยมาร่วมวิ่งแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วก็หยุดไปคราวนี้ก็มาวิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีการมอบเงินบริจาคตลอดเส้นทาง
เพราะว่ามีประชาชนมารอให้กำลังใจ
อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับแล้วก็โอ้โหถึงหนาวเลยล่ะฮะ
และเมื่อเวลาหกโมงครึ่งคุณตูนก็วิ่งจบจุด checkpoint แรก แล้วก็หยุดพักไปประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ จากนั้นพี่ตูนและคณะได้เริ่มออกวิ่งเซต
จากปั๊มน้ำมันคาเทคในอำเภอบ้านตากไปยังจุดเช็คพอยต์ที่อบตแม่สลิดจังหวัดตาก
ระยะทางของเซตที่สอง สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ

มีประชาชนมารอต้อนรับแล้วก็บริจาคเงิน
พร้อมกับนำหมวกรูปเป็ดมามอบให้กับคณะนักวิ่งด้วย
อกจากนี้ยังมีหนูน้อยถือป้ายเขียนข้อความว่า
อาทิตย์วันหยุดผมงดดูการ์ตูนมาดูพี่ตูน

น่ารักมากนะฮะพี่ตูนก็แวะทักทายเด็กด้วยนะครับ
ก็สร้างรอยยิ้มความประทับใจให้กับพี่ตูนและคณะครับ

ก็ไปจบเซตสุดท้ายที่บริเวณที่พักริมทางผาสามเงาจังหวัดตาก
ซึ่งเป็นรอยต่อบ้านแม่เชียงรายลุ่มอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางครับ
เส้นทางขึ้นสู่ภาคเหนือตอนบนแล้วนะครับ
ก็สภาพถนนในเส้นทางตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ลำปางเนี่ยก็
คดเคี้ยวแล้วก็จะเป็นเนินเป็นภูเขาแล้วนะครับ
ก็ต้องใช้กล้ามเนื้อขามากกว่าเดิม
ตอนนี้คุณตูนก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่
แต่ว่าทีมงานทีมแพทย์ก็เชื่อมั่นนะครับว่า
พี่ตูนจะวิ่งถึงเส้นชัยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ตามกำหนดเวลาวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนยอดเงินบริจาคณขณะนี้อยู่ที่
ขอดูยอดเงินบริจาคสดหน่อยนะครับ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบแปดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าสิบแปด บาท สิบหก สตาง
ณเวลาเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนี้นะครับ
ก็รวมระยะทางการวิ่ง ๑,เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร

เวลารวมในการวิ่งทั้งสิ้น สามร้อยสิบห้า ชั่วโมงนะครับ
ไปดูบรรยากาศคู่ขนานกันบ้าง
นั่นก็คือการวิ่งของคนดังในเส้นทางที่พี่ตูนไม่ได้วิ่งไปนะครับ

นี่ไม่ได้โม้นะมาเอง
คุณสมรักคำสิงนะครับอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นระดับตำนานทีมชาติไทยเนี่ย
พร้อมกับชาวขอนแก่นนับหมื่นคนเลยนะครับ
พร้อมใจการสวมเสื้อเหลืองออกวิ่งเพื่อรับเงินบริจาค
ไปตามถนนห้าสายก็ครอบคลุมทั้งอำเภอเมืองขอนแก่น
ระยะทางสายละ เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร
ก็ออกสตาร์ทจากบริเวณศาลเจ้านะครับ

สิ้นสุดที่สารากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
สำหรับยอดเงินบริจาคที่คุณสมรัก
พร้อมกับคณะวิ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ได้เงินบริจาคไปทั้งสิ้น สาม ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ สาม ล้านกว่าบาท
โดยจะมีการนำเงินไปมอบกับให้พี่ตูน

ก็คือที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าทั้งหมดนะครับของ
การวิ่งของ เก้า คนละเก้าครับ